แล้วน้องฮอนกลืนพิษเข้าไปคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้นน่ะ

เป็นเรื่องราวที่โพสต์ลงในกลุ่มงูไทยอะไรก็ได้

จังหวะที่น้องฮอนคนพี่ซ่อนแอบกับน้องฮอตน้องชายเนี่ย

น้องฮอนก็จ้าเอ๋ทำท่าจ้าเอ๋แลบลิ้นใส่น้องชาย

แล้วเคราะห์ร้ายที่น้องถูกงูกัดในวันครบรอบวันเกิด๑๑ปีพอดีเลย

แล้วเนี่ยแม่นินิวต้องแก้ข่าวเพราะอะไรรู้ป่ะดอมก่อนหน้านี้คือคนก็ไปคอมเมนต์ไงไอ้ที่
งูไทยอะไรก็ได้คนก็ไปคอมเมนต์แบบประมาณว่าเนี่ยลูกก็คงเห็นงู
แล้วก็คงจะแบบว่าเล่นกับงูแลบลิ้นเหมือนกับหลอกงู
งูมันแลบลิ้นลูกก็เลยแลบลิ้นบ้างทำไมแม่ไม่สอนลูกล่ะ
ว่างูมันน่ากลัวมันอันตรายแม่บอกไม่ใช่นี่แม่ต้องแก้ข่าว

ที่แลบลิ้นแบร่เนี่ยไม่ใช่แบร่ใส่งู เออแบร่กันเอง
งูเขียวหางไหม้มีผลต่อระบบเลือดครับคุณผู้ชม
ทำให้ชกตรงไหนตรงนั้นบวม
พิษจะตกค้างในร่างกายประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน

ห้ามอันนี้ฟังดีห้ามขันชะเนาะ

หากบริเวณที่ถูกฉกเนี่ยมีเครื่องประดับอยู่

แล้วให้ขยับส่วนที่ถูกกัดให้น้อยที่สุดคือ

อย่าไปกรีดหรือว่าดูดพิษออกจากแผลนะ
อย่าชนะรีบไปหาหมอโดยเร็วที่สุดครับ
มีความรู้มาจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีครับ

แพทย์นิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
ให้ข้อมูลว่าพบเห็นได้ยากนะกรณีแบบนี้
ตอนนี้ต้องรักษาไปตามอาการ

เดี๋ยวอาการจะดีขึ้นเองตามลำดับครับ
พิษของงูเขียวหางไหม้เนี่ยเป็นพิษที่มีผลต่อระบบเลือดนะ

งูเขียวฉกเนี่ยมันก็จะเกิดอาการบวม

ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นมีอันตรายต่อร่างกาย
อย่างในกรณีของน้องรายนี้มีการถูกฉกบริเวณลิ้นนะ
ซึ่งเป็นส่วนที่เมื่อโดนแล้วเนี่ยมันจะเกิดบวมแล้วก็ปวด
นะครับแล้วมันก็ใกล้กับทางเดินหายใจ
ก็เลยทำให้ลักษณะของการบวมเนี่ยมันก็อาจจะไปปิดกั้นทางเดินหายใจไปด้วย
ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องนอนโรงพยาบาลแล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจ
สุดท้ายเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับอาการพวกนี้ก็จะดีขึ้นนะครับตามลำดับ
เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นินิวแล้วก็น้องฮอนที่โดนฉกเข้าไปด้วย
ขอให้หายโดยไวและไม่มีอาการแพ้นะครับ
ดูข่าวนี้แล้ว ดูดพิษงูจากปาก
มีเฉพาะในพระเอกหนังไทยซึ่งเป็นเรื่องไม่จริงนะ
ไม่จริงทั้งนั้นนะนะครับคุณผู้ชมนะอย่าไปทำนะ